มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ ชมคนร้ายตระเวนงัดตู้ซักผ้าหยอดเหรียญแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปส่วนกล่องที่เป็นตู้หยอดเหรียญเนี่ยทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้านะคะครับครับ
สองสัปดาห์มันก่อเหตุสองครั้งค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ทั้งสองครั้งเลยแต่ ยังจับตัวมันไม่ได้อะ
เนี่ยค่ะเป็นความทุกข์ทุกข์ร้อนใจของชาวบ้านนะคะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดค่ะ
ทั้งรูปภัณฑ์สันธารทั้งพฤติกรรมของหัวขโมยรายนี้ลงมือก่อเหตุแบบไม่ปิดหน้าปิดตาค่ะ
ไม่กลัวกล้องใดทั้งสิ้นสู้กล้องมากนะใช้เวลาไม่กี่นาทีค่ะงัด
เอาเงินในตู้ไปได้หลบหนีไปอย่างลอยนวลนะคะ
แต่เจ้าของบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมอย่าปล่อยให้มันลอยนวล
ช่วยเป็นหูเป็นตาให้หน่อยได้ไหมใครเห็นช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยเถอะนะคะ
เอามาโพสต์พร้อมกับข้อความบอกว่าเหตุเกิด สิบสี่ พฤศจิกายนเวลาตีสามสิบนาที
งัดตู้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวยายด่วนบ้านซับพริกอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
รอบสองแล้วครับใครรู้เบาะแสคนร้ายช่วยแจ้งหน่อยครับ
เป็นหูเป็นตาให้กันครับขอบคุณมากมากตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมค่ะตั้งอยู่ริมถนนสายบ้านซับพริก
สะพร้าวตรงหน้าวัดสะพริกตำบลมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ตรงข้างร้านเนี่ยเขาตั้งเครื่องซักผ้าแบบหยอดเหรียญสามเครื่อง
เจ้าของก็คือคุณนันทิชาแก้วสิงอายุ สี่สิบเก้าปี คู่ไหน พี่ก็รักอะ
สุดท้ายต้องพาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูแบบนี้ค่ะ
แล้วไปตรวจสอบพบว่ากุญแจล็อกตู้จำนวนสองดอก
ถูกคนร้ายตัดค่ะตัดแล้วก็วางไว้กล่องใส่เหรียญเนี่ย
ถูกคนร้ายมันเอาไปเห็นไหมเนี่ยทิ้งไว้ดูต่างหน้าแบบนี้นะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าคนร้ายเข้ามางัดเครื่องซักผ้าไปแล้วเนี่ย
รวมสองครั้งภายในสองสัปดาห์ก็เฉลี่ยสัปดาห์ละครั้งนะคะ
ครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
ครั้งนั้นคนร้ายเนี่ยงัดไปได้เงินไปทั้งสิ้น สองพัน บาท
ครั้งล่าสุดคือช่วงตีห้าของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คนร้ายเข้ามาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุทั้งสองครั้งเนี่ยนะ

แจ้งความไว้แต่คดีก็ไม่คืบหน้า
หลานชายก็เลยตัดสินใจเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ตั้งใจคือหนึ่งอยากให้ชาวบ้านเนี่ย
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาตามหาคนร้าย
แล้วก็แจ้งเบาะแสคนร้ายรายนี้
วัตถุประสงค์ในการโพสต์ครั้งที่
ก็คือเรื่องของการอยากจะเตือนชาวบ้านบอกว่า
ช่วยหน่อยนะเนี่ยระมัดระวัง
แล้วก็ป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะคะ

คนร้ายมันเอาเงินไปแล้วก็กล่องทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า

งไปสักห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ
ฝากตำรวจในท้องที่มวกเหล็กด้วยนะคะ
จับคนร้ายให้ได้เพราะถือว่าเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านค่ะ